เหตุการณ์นี้หน่อยนะมีหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่งออกไปงมหอยกับเพื่อน
อยู่จมน้ำกลายเป็นศพอยู่ก้นคลอง

แต่ชาวบ้านบอกว่านี่มันอาถรรพ์หรือเปล่า

เพราะว่าคลองส่งน้ำตรงนี้เนี่ยมีคนจมน้ำตายมาหลายศพแล้วนะ

นี่ตอนที่พาศพออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่สพบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะฮะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำตายเป็นคลองส่งน้ำในหมู่บ้านน้ำสร้างหมู่หกตำบลดอนดึง
เพื่อนก็เอาร่างมาไว้บนฝั่งแล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่จะช่วยกันขนร่างออกมา
ผู้ตายชื่อนายอิทธิบุญอินอายุสิบเจ็ดปีนะครับ ขณะเดียวกันเพื่อนของผู้ตายเนี่ย
ก็คือแฟรงค์กับแจ็คนะบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามมากันสามคน
คือแฟรงค์แจ็ค แล้วก็นายอิทธิที่เสียชีวิต มางมหอยกันนะเพื่อจะเอาหอยเนี่ยมาทำอาหาร
ก็เลยขึ้นฝั่งไปตัดไม้เพื่อจะเอามาปักประคองตัวแล้วก็ห้อยที่ใส่หอยตอนงมหอย
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะอ่าวมันจะลึกสามเมตรกว่านะ
แล้วเมื่อวานฝนตกหนักอีกน้ำมันสูงขึ้นอีก
ปรากฏว่าพองมหอยกันเสร็จ กลับมาในจุดนัดหมายไม่เจออิทธิ
ซึ่งปกติอิทธิเป็นคนแข็งแรงว่ายน้ำเก่งมาก
ก็พยายามช่วยกันงมหาอยู่ตั้งนานยังไงก็ไม่เจอ
ก็เลยไปบอกกำนันผู้ใหญ่ให้มาช่วยกันบอกชาวบ้านให้มาช่วยกัน
สุดท้ายเนี่ยพบว่าอิทธิเนี่ยเขาจมอยู่ก้นคลองนะฮะ
ก็เลยเอาร่างขึ้นมาพยายามช่วยกันประถมพยาบาลแล้วแต่ไม่เป็นผลนะครับ

เจ้าหน้าที่มาชนะสูตรเบื้องต้นแล้วนะครับ
ไม่มีบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้าย
นะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมงก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
นี่ฮะอุปกรณ์ตอนที่เขามางมหอยกัน
วันนี้เราลงพื้นที่อันนี้เป็นที่มาทำพิธีนะฮะ
ขณะที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับ
ญาติญาติมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ซึ่งกู้ภัยบอกว่าเคยมางมศพที่นี่หลายศพแล้วนะ
ส่วนใหญ่อายุสิบถึงสิบเจ็ดปี

เพราะว่ากลุ่มเด็กเด็กกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ชอบชวนกันมาเล่นน้ำที่คลองแห่งนี้
แล้วก็จมน้ำตายกันไปหลายคน
ขณะที่วัดน้ำสร้างนะครับ
ญาติญาตินำศพของน้องอิทธิมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังเสียใจแล้วฮะ
บอกว่ามีลูกสองคนน้องอิทธินี่คนโต
ซึ่งอิทธิเขาเป็นคนขยันช่วยเหลือครอบครัวหาเงิน
ว่างจะไปหาปลาหาหอยหานกหาหนู
มาทำอาหารกินกันในครอบครัว
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยลูกต้องมาเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ตอนที่ไปงมน้ำเพื่อหาหอย
พ่อบอกว่าเคยเตือนลูกแล้วนะครับ
คือลูกเนี่ยแข็งแรงจริงว่ายน้ำเก่งจริง
แต่ความจริงแล้วลูกเนี่ยมีโรคประจำตัวคือโรคลมชักนะฮะ
แล้วอาการเนี่ยจะเป็นก็คือเวลาที่ร้อนจัดหรือหนาวจัด
เมื่อวานไม่รู้ว่าตอนที่ไปงมน้ำไปงมหอยเนี่ย

ลูกอาจจะรมชักเนี่ยกำเลิบขึ้นมา
แล้วเพื่อนเขาสองคนที่ไปตัดไม้
มาเอามาพยุงตัวใช่ไหม ครับ อืมมาเห็นแล้วมาไม้ทานช่วยไม่
ไม่ทันไม่ทันคราวนี้เขาก็ค่อยจมลงไปหายลงไปเลยเพราะว่าเวลาที่เขาชักเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขยับขยงขยับแขนของเขาได้
คุณพ่อบอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะฮะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยพ่อก็รีบเดินทางมาวัด
หลังจากที่ผู้เท่าผู้แก่ชาวบ้านเนี่ย
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องอิทธิให้กลับบ้าน
แล้วก่อนที่จะเดินเข้าสาราวัดที่ตั้งศพลูกเนี่ยพ่อบอกหมาที่วัดนี่มันหอนกันแบบหอนเกลียวเลยแบบหอนแบบไม่หยุดเลย
พ่อต้องจุดทูบบอกลูกชายบอกพ่อมาหาแล้วนะลูกหมาที่หอนอยู่นี่เงียบเลยนะฮะ
เหมือนกับว่าลูกชายเขารอพ่ออยู่หรือเปล่ายืนยันว่าลูกชายไม่เคยลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เพราะพ่อเนี่ยสอนตลอดไปไหนมาไหนให้ยกมือไหว้โดยเฉพาะตามคลองตามแหล่งน้ำต่าง
อย่าไปลบหลู่นะจะไปปัสสาวะจะไปอะไรเนี่ยเวลาที่ไปหาปลาหาหอยเนี่ยให้ยกมือไหว้ก่อน
ซึ่งลูกทำมาตลอด น้องแจ็คเพื่อนสนิทนะครับ ก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่
บอกว่าเมื่อคืนสักตีหนึ่งเนี่ยสะดุ้งตื่นมาตอนดึกเหมือนมีใครมาเรียก
ใจก็กล้ากลัวกลัวนะพอออกมาดูเนี่ยไม่เจอใคร ก็เลยเชื่อว่าเมื่อคืนนี้อิทธิเนี่ยเพื่อนต้องมาหาแน่
เพราะว่าสนิทกันมากเคยคุยกันแบบนั่งคุยตั้งแต่ค่ำยันดึกมาแล้ว
ออกไปหาสัตว์ป่าหานกหาหนูตามไร่ตามนานะไปหาปลาหาหอยตามคลองกัน
นี่ฮะ ก็เลยเชื่อว่าเพื่อนเนี่ยอาจจะมาหา ญาติจะตั้งศพสวดสองคืนนะครับ
จะชาปนกิจศพ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ